ไปต่อที่เรื่องของร่างทรงเรานำเสนอข่าวมาหลายวัน
ตอนแรกบอกว่าเป็นร่างทรงจากดาวพลูโต
พอถามไปถามมาบอกว่านั่นมาจากกาเล็กซี่อีกกาเล็กซี่นึง

แต่พูดไปพูดมาเริ่มพูดภาษาไทยได้

พูดเป็นตุเป็นตะอะไรไปทีนี้เราก็เลยไปถาม
เราอยากรู้จากร่างทรงจริงกับพระสงฆ์เนี่ย
เขาคิดว่ามันจริงไหมไอ้ร่างทรงมนุษย์ต่างดาวอะไรแบบนี้

เราไปคุยกันกับนายรุ่งโรธรักษาวงเป็นร่างทรงพระพิคเนธ
คุณติก็ตามต่ออีกคุณติเนี่ยเป็นคนโทรคุยกับมนุษย์ต่างดาวมาแล้ว
เขาบอกว่าเขาเป็นร่างทรงมา๒๐กว่าปีแล้ว
ไม่เคยเห็นร่างทรงมนุษย์ต่างดาว
แต่เคยได้ยินมาเหมือนกันว่ามีกลุ่มคนที่ตำบลเขากลา
เขาเชื่อว่าเขาสามารถติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้
แต่เขาก็ไม่เคยเห็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวบินมาเขากระลาเหมือนกันแหละ
ถึงแม้ว่าบ้านเขาจะอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นสักเท่าไหร่
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าตรงเขากระลาเขาเชื่อว่าเป็นจุดที่สามารถสื่อสารกับนอกโลกได้
มันอยู่บนเขาของแถวนครสวรรค์นะฮะ
ส่วนภาษาที่ร่างทรงพูดแล้วสื่อสารกับทีมข่าวเนี่ยเขาไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นภาษาอะไรครับ
เพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ที่เป็นร่างทรงมนุษย์ต่างดาวนั้นเนี่ยเขามีอาการผิดปกติทางด้านความคิดหรือเปล่า
หรือว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงไปทรงอยู่ก็ไม่ทราบ
เขาก็ไม่สามารถจะบอกได้เพราะว่าคนที่มีการศึกษาสูงมักจะมีจินตนาการที่ล้ำเลิศกว่าคนทั่วไป
มีความคิดเชื่อสิ่งใดแล้วก็เชื่อสิ่งนั้นแบบสุดโต่งนะครับ
ถ้ายิ่งเรียนมากเนี่ยสมองไบร์ทมากเนี่ยพอเวลาเขาตะเลิศหรือเขาเลอะเทอะเนี่ยเขาเลอะเทอะมากกับคนที่ไม่มีความรู้นะ
เพราะความว่าหลุดโลกเนี่ยมันมันใช้ได้ทุกแขนงถูกไหมฮะมันมันใช้ได้ทุกแขนง
ทีนี้คนเรียนมากมันก็บ้านะ คนศึกษามากๆมันก็บ้า คนทรงเจ้ามากๆมันก็บ้า
แล้วจะบ้ามีขอบเขตไหมมีลิมิตเตือนตัวเองหรือเปล่าอย่างเช่นเฮ้ยเราบ้าไปจนเกินมนุษย์แล้วจนคุยกับมนุษย์ด้วยกันไม่รู้เรื่องเนี่ย
อย่างนี้มันควรจะถอยกลับมาแล้วถูกไหมฮะเพราะอย่างผมเนี่ยถ้าผมเป็นร่างทรงเนี่ยร่างทรงก็คือ
หนึ่งมาช่วยตัวผมให้พ้นทุกข์พ้นภัยมีเหตุเพศภัยอะไรก็ช่วยผมสองเนี่ยยังมีลูกศิษย์ลูกหาก็ช่วยเหลือทีนี้ถ้ามึงเริ่มคุยกับมนุษย์คนด้วยกันไม่รู้เรื่องแล้วมึงเริ่มคุยภาษาคนไม่ได้แล้วเนี่ยมึงควรจะถอยกลับมาก่อนไหมล่ะ
ถ้าคุณผู้ชมไม่ไม่เข้าใจข่าวนี้ต้องย้อนนิดนึงว่ามันมีร่างทรงเนาะที่เขา ไปเข้าทรงแล้วก็คนของกลุ่มคนเขากะลาเขาก็มีการจัดพิธีในวันอาสาฬหบูชา แล้วก็บอกว่ามีร่างทรงมีร่างทรงจากดาวนอกโลกเนี่ยมาเข้าทรงของคนคนหนึ่งที่เป็นสมาชิกเขากะลาแล้วก็พูดจาเป็นภาษามนุษย์ต่างดาว นะแล้วก็สั่งสอนว่าเนี่ยนะปีหนอืม ค่ะ อืม้า

จะอุปโลกขึ้นมาให้คนยกย่องหลงเชื่อแล้วก็ไปปฏิบัติตามคำสอนนะแล้วก็เพื่อให้ได้มีความเป็นอภิษฎบางอย่างให้คนหลงเชื่อเขา
เนื้อหาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เอาไปสั่งไปสอนนั้นเนี่ยดูแล้วไม่ใช่เรื่องเสียหายนะแต่ว่าไม่ควรอุปโลกอ้างตัวว่าเป็นร่างทรงของมนุษย์ต่างดาว
เพราะว่าจะทำให้คนที่ฟังแล้วเนี่ยงมงายนะหลอกลวงคนอื่นซึ่งคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้แล้วคนที่หลงเชื่อเนี่ยส่วนตัวคิดว่าน่ากลัว
น่ากลัวและน่าเป็นห่วงอยากให้คนไทยใช้สติในการใช้ชีวิตตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง
อย่าไปหลงเชื่อเรื่องที่งมงายแล้วก็ลี้ลับจนมากเกินไป
จะไม่ใช่อ้างความมีสถานะพิเศษ
ถ้าใครก็ตามที่กำลังอ้างว่าตัวเองมีสถานะพิเศษ
เป็นร่างผ่านเป็นที่ผ่านของร่างทรง
มีเทพมาสถิตมีเทพมาประทับ
ให้ระวังไว้ได้เลยว่าคนพวกนี้มีเจตนาไม่ค่อยบริสุทธิ์
เขาบอกว่าเข้ามาจากดาวตารมัตนา

ตอนแรกคุยกับคุณติพูดไม่รู้เรื่อง

เราทุกคนเลยสามารถเข้าถึง
หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
ของทุกศาสนาได้ด้วยตัวเรานี่แหละ

ขอให้เก็บหลักทำคำสอนไว้ในใจ

คือร่างทรงเขาบอกว่าเขาไปเจอ
พระพุทธเจ้าบนดวงดาวนั้นด้วย
ก็เลยเอาหลักคำสอนนี้มาสอนคนในโลกอีกทีนึง

ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่ง

แล้วแต่วิจารณญาณแล้วกันนะครับ